อีกหนึ่งเรื่องนะคะต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวคืออ่านไปก็สะท้อนใจไปอะค่ะเป็นคุณตาวัยหกสิบสองปี
ครับ เมาเหล้าขาวกลางวันแสกๆบ่ายสามโมงนะคะ สามขวด เมากันกลางวันแสกๆบ่ายสาม สามขวด เออ
ไม่รู้ต้องกินสามขวดหรือเปล่าล่อลวงหลานสาวแท้ของตัวเอง
วัยสิบห้าปีเข้าป่าตั้งใจจะข่มขืนพลเมืองดีเขาไปช่วยไว้ทันค่ะ
น้องก็เลยรอดออกมาได้ เป็นชายวัยหกสิบสองปีนะคะ
อยู่จังหวัดสงขลา คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
พลเมืองดีเขาเล่าให้ฟังว่าเขาได้ยินเสียงเด็กร้องพอพอตามเข้าไปดูในป่าที่ได้ยินเสียงมาเนี่ย
โอ้โหสภาพที่เห็นชายคนนี้กำลังคือถอดเสื้อผ้าแล้วนะ
กำลังคล่อมร่างเด็กอยู่อะพลเมืองดีเขาก็เลยเข้าไปช่วยค่ะ
ก็สอบปากคำผู้ก่อเหตุนะคะผู้ก่อเหตุก็ให้การปฏิเส
บอกไม่ได้ทำไม่ได้ข่มขืนแต่เบื้องต้นก็โดนแจ้งไปสามข้อหาแล้วค่ะ
คือพาบุคคลอื่นไปกระทำการอนาจารย์โดยใช้กลอุบายหรืออำนาจครอบงำ
กระทำอนาจารย์บุคคลอายุเกินกว่า สิบห้า ปี แต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปี
และความผิดตามพระราชบัญญัติความรุนแรงในครอบครัวนะคะ
ตอนนี้เนี่ยก็ชายที่ก่อเหตุยังถูกควบคุมตัวอยู่ที่ห้องขังสภ.หาดใหญ่
เพื่อเตรียมนำตัวไปฝากค้างที่ศาลจังหวัดสงขลาวันนี้
ส่วนน้องเนี่ยสภาพจิตใจถือว่าย่ำแย่เลยค่ะ
ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่อยากกลับบ้านเลย
ไม่อยากกลับไปอยู่ที่บ้านของตากับยาย
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวไปที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสงขลาชั่วคราวก่อน
คือน้องเนี่ยพ่อแม่แยกทางกันก็เลยมาอยู่บ้านตายาย
ตอนนี้ก็มีการประสานให้ทั้งพ่อและแม่มารับไปแล้วล่ะ
ก็ตามความต้องการว่าน้องอยากจะอยู่กับคุณพ่อหรือว่าคุณแม่
ซึ่งจะต้องมีการประสานทีมสหวิชาชีพมาร่วมสอบสวน
ตามขั้นตอนของกฎหมายด้วยนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และต้องสอบสวนพยานที่เข้าไปช่วยเพิ่มเติมด้วย
เพื่อที่จะได้รวบรวมสำนวนดำเนินคดีต่อไป